เดือนนี้เขาแต่งงานกันเจ้าบ่าวโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยไม่โกรธได้ยังไง
อแกไนท์เทงานก่อนจัดงานหนึ่งวันครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเจ้าบ่าวจัดเต็มเลยบอกเตรียมทุกอย่างแล้ว
นะโต๊ะจีนพรีเวดดิ้งสถานที่เชิญแขกทำหมดแล้วนะนะ
แต่ออร์แกไนท์หนึ่งวันก่อนจัดงานงานเขาจะจัดสิบแปด
ขอยกเลิกสิบเจ็ดคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
บอกติดงานอีกที่ของไม่พอเดินทางไปไม่ได้เดี๋ยวจะคืนเงินมัดจำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุยกับคุณอัจฉริยะเฝ้าทรัพย์หรือคุณแบงค์
บอกโอ้โหเริ่มหาออร์แกไนท์จากเฟซบุ๊กแล้วก็ไปจ้างเขา
นะไปจ้างเขาเสร็จปั๊บโดนเทเทแบบนี้แก้ไขปัญหาจนงานเสร็จสิ้นไปได้ครับ

โมโหอยากคือถ้าระยะทางผมอยู่เนี่ยหรือจากนี้ไปเนี่ย
มันผมฆ่ามันจริงอะ มันมันโกรธมากจริงพี่ตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออกเลย
เพื่อนเจ้าบ่าวที่นอนอยู่กับผมเนี่ยผมก็เลยปลุกเอามึงไปกูหน่อยดิว่า
แต่ผมอะมันเห็นปฏิกิริยาผมแล้วแบบหัวร้อนแบบไฟลุกแล้วก็หาอยู่
ร่วมสองสามชั่วโมงกว่าจะได้ที่ร้านพี่แอนร้านนี้
คืนเงินให้เรายังไงเขาบอกแค่ว่าเขาจะคืนแต่เขาไม่ได้คืนเองครับ
เขาก็เลื่อนอะพี่เหมือนเดิมอะออกลูกเดิมอะ
คือเราไม่ได้ใส่ใจคำพูดเขาแล้วมันเชื่อถือไม่ได้แล้ว
น้องก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวไปแจ้งความผม
ผมไม่ถึงขั้นทำร้ายอนาคตเขาขนาดนั้น
พี่เจ้าบ่าวก็ได้เงินคืนแล้วนะครับเงินที่มัดจำไปหนึ่งหมื่นสามพันบาทเรียบร้อยครับ